กับคนที่ถูกรางวัลดวงดีเมื่อวานนี้

อยู่ที่จังหวัดกระบี่ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ

เป็นพนักงานขับรถส่งนักท่องเที่ยวค่ะ

ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปหน่อหกล้านบาท
อีกหนึ่งคนแสดงความยินดีด้วยเช่นกันนะคะ

อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ
สีหน้าคนรวยฮะสีหน้าคนรวย

เพื่อนบ้านและญาติญาติก็ไปแสดงความยินดีด้วยค่ะ
กับนางสาวธนาพรมูลเรืองชัย
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นเองนะคะ
อยู่ที่บ้านกุจิกตำบลหนองว่าอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี

ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน
โดยตอนนี้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นางสาวธนาพรเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง
อยู่บริเวณริมปากทางกุจจิก
บอกว่าตนเองสามีซื้อลอตเตอรี่จากคนพิการที่บ้านห้วยเกิ้งหนึ่งเล่ม

ใช่ค่ะราคา เจ็ดพันหกร้อย บาทนะคะ
เมื่อผลสลากออกก็ตรวจดูพบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยหนึ่งฉบับ

เงินที่ได้ครั้งนี้จะนำไปซื้อรถพ่วงซึ่งตั้งใจว่าจะซื้อมานานแล้ว
นำไปใช้ในกิจการร้านวัสดุก่อสร้างของตัวเอง
ส่วนที่เหลือจะนำไปใช้หนี้สินแล้วก็ทำบุญนะคะ
ปกติเป็นคนชอบทำบุญตามวัดแล้วก็สถานที่สำคัญต่างเวลา
ทำบุญคนเท่าคนแก่จะอวยพรให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งตลอดเลย
ก็ได้แต่รับพรทุกครั้ง
ไม่น่าเชื่อพร นั้นเป็นจริงในวันนี้ อืม ครับ
คนที่ถูกหวยส่วนใหญ่ไม่เคยละเลยเรื่องของการทำบุญเลยนะ

รวมทั้งได้รางวัลก็เอาไปต่อยอดทำบุญกันต่อด้วยนะคะ
เอาละค่ะอีกหนึ่งคนขอแสดงความยินดี
จากจังหวัดกระบี่ค่ะคุณชูชาติสุกเกษมอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวกรุงเทพมหานครนะคะ
เป็นพนักงานบริษัทรับส่งนักท่องเที่ยว
ในตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่

คุณชูชาติบอกว่ามีภรรยาอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ
จึงทำงานเป็นพนักงานขับรถรับส่งนักท่องเที่ยวที่นี่
ซื้อลอตเตอรี่หลังจากบริษัทซื้อรถใหม่มาหนึ่งคันไง
ป้ายแดง แปดสองห้า ไปซื้อไว้หนึ่งใบสรุปถูกรางวัลที่หนึ่ง อ๋อแล้วเลขทะเบียนนี้ป่ะ อ๋อตรงเลยนี่

โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความแสดงความยินดีกับนายน้อยพลแสนชาวบ้านสะทอง

ส่วนอีกหนึ่งคนสระบุรีมีรายงานว่า
พ่อค้าขายสลากชาวบ้านห้วยบงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย

ขายสลากอยู่ที่สระบุรีแต่ว่างวดนี้มีสลากเหลือจำนวนมาก
แต่ว่าที่เหลือนั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง

คนนี้มหัศจรรย์มาก๒๔ล้านบาทค่ะคือเหลือมาถึงตัวเองไงขายเองเหลือมาถึงตัวเอง
ยี่สิบสี่ ล้านบาท คราวที่แล้วก็เป็นแบบนี้นะ
เพราะว่าคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกับกี่ล้านหลายสิบล้านก็เพราะว่าลอตเตอรี่เหลือ

แต่อย่างไรขอแสดงความยินดีเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะ
โอ้โหนะฮะคุณผู้ชมครับส่งไลน์กันเข้ามาหน่อยครับ
คุณถูกหรือไม่ถูกอย่างไร

ถูกลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาล
หรือไม่ถูกอย่างไรดีใจเสียใจอย่างไร

คนเสียใจเอาระบายกันหน่อยหน้าจอ